กลับมาติดตามข่าวกันต่อนะครับมาดูความเดือดร้อนของชาวบ้านกันหน่อย
ถ้าคุณผู้ชมเปิดก๊อกน้ำออกมาแล้วมันเป็นแบบที่จะเห็นนี้ทำไง
มันดำปีมากจริงค่ะคุณผู้ชมเป็นคุณผู้ชมจะกล้าใช้น้ำไหม

กาแฟดำ ถ้าเกิดเปรียบเทียบเป็นกาแฟเป็นโอเลี้ยงยังดูน่ากินไปคุณสืบสกุลอันนี้มันไม่กล้ามันไม่กล้าเอามาใช้เลยอะค่ะ

เนี่ยค่ะชาวบ้านเขาต้องทนใช้น้ำแบบนี้นะ
ใช่แล้วที่คลิปนี้มีเสียงดนตรีด้วย
เพราะว่าชาวบ้านเขาใส่เสียงดนตรีมาให้ฟังด้วย
เป็นคลิปที่ถูกร้องเรียนออกมาผ่านโลกโซเชียล
แล้วก็ร้องเรียนมาโดยตรงแฮชแท็กไทยรัฐด้วยนะฮะ

นี่คือพื้นที่หมู่สองตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาธนะคะ
แล้วทีมข่าวของเราเห็นแบบนี้นะโอ้ยขนลุกค่ะ
แต่ก็ลงไปไปหาชาวบ้านไปดูความเดือดร้อนของชาวบ้านนะคะ

ไอ้หนูมาดูยายจะเปิดน้ำรดน้ำต้นไม้นี่

ส่วนตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมคือพอลองเปิดไปเนี่ย
คือบางทีมันก็เป็นสีขุ่น

คุณยายบอกว่าพอวันที่เปิดออกมานะหลาน
พอเปิดกล้องออกมาแล้วมันดำแบบนี้
โอ้โห ยายเนี่ยดึงเสื้อออกแทบไม่ทันเลย

เวลายายล้างหน้าแปลงฟันยายเอาน้ำจากที่ไหน

คุณยายบอกว่าบางทีต้องกรองไว้ก่อน
ต้องกรองไว้นะฮะให้ขี้ดำมันตกตะกอน

หรือไม่ก็ต้องเอาน้ำกินมาล้างหน้าแปลงฟัน

หรือว่าบอกมาทางไทยรัฐทีวีของเราอย่างเดียวเลย
ยายบอกว่าโอ๊ยชาวบ้านเขาไปร้อง
ขอให้ทางเทศบาลตำบลบ้านกล้วยเนี่ยนะ

แต่แหมไอ้หนูร้องไปแล้วเรื่องมันก็เงียบ
ทุกวันนี้ไม่เห็นได้แก้ไขอะไรเลย

แล้วดูสิผนังพื้นห้องน้ำเห็นไหม
ผนังต่างมันก็มีคราบดำเนี่ย

เป็นให้หายดำๆนี้เนี่ยเรื่อย อืมแล้ว

ซักผ้าใช้ล้างจานอะไรได้ไหมเนี่ย โอ้โหดำก็ไม่ได้
รอให้มันหายดำหน่อย ก็จะล้างได้งั้นนะดำล้างไม่ได้ ครับ ต้องรอ

ตกตะกอนเอา รอให้มันหาย ไม่ได้เลยเพราะ ซักผ้านี่ไม่ได้เลย
พอใส่ไปยังไม่ได้เปิดดูไปใส่โอ้โหดำอันนี้ใช้ไม่ได้เลย

ได้เลย ขออะไรก็บอกขอน้ำก่อนอย่างอื่น

แค่นั้นแหละอย่างอื่นยังไม่ขอเลย

จะให้ไปขออย่างอื่นคงไม่กล้าขอแล้ว

เมื่อกี้บอกแล้วไงว่าหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรง

ดังนั้นนะคะนักข่าวของเราก็เลยไปถามกองช่าง

กำลังจะส่งทีมช่างลงพื้นที่ไปล้างถังเก็บ
แล้วก็ไปดูระบบกรองน้ำปลาปลา
จะได้บรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นก่อนด้วยนะคะ

ทีนี้การกรองมันก็เลยไม่มีประสิทธิภาพ

แต่ต้องรอนะรองบ

เทศบาลบอกแบบนี้ไม่ได้นิ่งนอนใจ
จะรีบดำเนินการให้แบบเร็วที่สุดเลยนะคะ